มีเหตุการณ์นะครับท่านผู้ชมครับที่บริเวณพื้นที่วัดป่าสัทธารวม
ตรงนี้มีคลิปอีกคลิปหนึ่งที่หลายคนก็อาจจะได้เห็นแล้วเป็นตรงนี้คือจุดที่สองที่คนร้ายมาก่อเหตุหลังจากที่มีการปล้นคลังแสงไปเรียบร้อยแล้วปล้นอาวุธหนักแล้วก็กระสุนอีกกว่าเจ็ดร้อยนัดมาแล้ว ขับรถหนีออกมาทางด้านหลังของวัดป่าสัทธารวมแล้วก็เริ่มไล่กราดยิงประชาชนจนทำให้จุดน ครับ อ่าครับ
นี้เนี่ยมีตำรวจอาสาก็คือ ตำรวจอาสาแล้วก็ดาบตำรวจชัชวาลที่มาระงับเหตุเสียชีวิตในจุด

กระสุนอีกกว่าเจ็ดร้อยแล้วก็เริ่มไล่กระสุนอีกกว่าเจ็ดร้อยแล้วขับรถเหนียวออกมาทางด้านหลังของวัดป่าสัทธารวม
ดีอะค่ะ ซึ่งวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราเดินทางไปสอบถามจากพระลูกวัดที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ท่านเล่าให้ฟังนะคะว่าท่านกำลังกวาดถนนอยู่ที่หลังวัด ก็เห็นมีรถทหารคันหนึ่งขับเข้ามา
ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจอะไรค่ะก็คิดว่าเออรถผ่านทั่วไปแหละ
คือปกติแล้วเนี่ยประตูหลังของวัดป่าสัทธารวมจะไม่เปิดนะคะให้รถเข้าออกได้
จะเปิดเฉพาะวันพระใหญ่เท่านั้น
ซึ่งวันเกิดเหตุคือมาครับบูชาวันพระใหญ่
เสาร์ที่แปดกุมภาพันธ์ ใช่ค่ะก็เลยเปิด
แล้วรถฮัมวี่ทหารคันนี้ก็ขับเข้ามา
ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจอะไรนึกว่ารถขับผ่าน
จนกระทั่งสังเกตเห็นว่ารถคันนี้ขับวนไปวนมาอยู่ที่ประตูวัด
ก็เลยสงสัยจะเดินเข้าไปดูอยู่แล้วค่ะ
จนกระทั่งจังหวะที่กำลังจะเดินเข้าไป
ฮัมวี่คันนี้ก็ถอยหลังมาจอดที่หลังประตูข้างวัด
ฝั่งตรงข้ามกับกุฏิของพระสงฆ์
แล้วก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวเต็มยดเลยนะคะแต่งตัวเหมือนทหาร
ถือปืนออกมาแล้วค่อยบรรจุกระสุนปืนเข้าไปทีละนัดทีละนัดอย่างใจเย็น
จากนั้นก็เอาปืนที่บรรจุกระสุนเสร็จไปวางไว้เป็นจุด
ประมาณสี่ถึงห้ากระบอกอยู่ตรงพงหญ้าประตูทางเข้าหลังวัด
พระท่านบอกโอ้โหเห็นแบบนี้รู้สึกท่าไม่ดีแล้วล่ะ
ไม่ปกติท่านเลยถอยหลังออกมาดูสถานการณ์
ปรากฏว่าจังหวะนั้นมีรถเก๋งสีบรอนทองขับผ่านมาพอดี
เพื่อจะขับผ่านออกไปทางประตูหลังวัดนะคะ
พอคนร้ายเห็นรถคันนี้ปุ๊บกราดยิงเลยทันที

กราดยิงทันทีจนรถเขาพุ่งตกข้างทาง
ขณะเดียวกันเด็กนักเรียนคนนึงขี่มอเตอร์ไซค์มาจะออกประตูหลังวัดนี่เหมือนกัน
พระเห็นแล้วตะโกนเรียกบอกน้องน้องอย่าไป

คนร้ายหันมาเห็นน้องก่อนก็คือเด็กชายวัย๑๓
ปีที่กำลังจะกลับบ้านอีกสองร้อยเมตรจะถึงบ้านแล้วอะค่ะ
คนร้ายหันมาเห็นก่อนก็เลยยิงใส่อีก
จนทำให้มอเตอร์ไซคันนี้พุ่งไปตกข้างทาง
ใกล้กับรถเก๋งสีบรอนทองคันแรก
หลังจากเกิดเหตุนี้พระรูปนี้ก็เลยรีบโทรศัพท์ไปหาตำรวจให้มาช่วยค่ะ
นี่เป็นภาพล่าสุดวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไป
ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะจุดนี้คือจุดในคลิป
ที่คนร้ายจอดรถฮัมวี่แล้วก็เอาปืนไปวางเป็นจุดจุดคอยดักยิงชาวบ้านเนี่ย ค่ะ
เห็นไหมวงแดงเนี่ยทั้งบนพื้นทั้งตรงเสาตรงประตูเนี่ย

รอยกระสุนทั้งนั้นเลยค่ะนับไม่ถ้วนนะคะ
แล้วอย่างที่พระท่านบอกอะ
มันเอาปืนใส่กระสุนออกมาวางเป็นจุด
กระบอกบรรจุทุกกระบอกอย่างใจเย็นจนเสร็จแล้ววางตามจุด

พร้อมที่จะหยิบปืนขึ้นมายิงใส่ชาวบ้านได้ทันที
ใช่ค่ะซึ่งพระลูกวัดรูปนี้แหละที่โทรไปแจ้ง
แจ้งเหตุแล้วดาบตำรวจชัชวานกับตำรวจอาสาคุณทัศนะก็มา

เพราะว่าพระท่านบอกว่ายังอยู่ยังอยู่บริเวณใกล้เคียงตรงนั้นไง
คุณผู้ชมดูมันเจาะเหล็กแบบนี้เลยอะกระสุนนั้นน่ะ
ก็เลยถามเราก็ถามนะคะว่าพระท่านไม่กลัวเหรอทำไมถึงไม่หนี
ท่านตอบว่าหนีไม่ได้หรอกต้องไปกันรถคันอื่นไม่ให้ผ่านมาทางนี้
เพราะว่าถ้าผ่านมาโดนยิงแน่นอนอยากหนีเหมือนกันกลัวเหมือนกันแต่ทำไม่ได้

ฟังเสียงท่านหน่อยนะคะ
รถเขาก็มาจอดแบบวนไปวนมาผิดสังเกตผมก็ยืนดูสักพักนึง
ผมเห็นเขาก็แต่งตัวแบบเต็มยดมาครับ
ผมก็นึกว่ามีเหตุการณ์อะไรผมก็ยืนดูสักพัก
ผมก็นึกว่ามีเหตุการณ์จะต้องสกัด
เขาก็เริ่มบรรจุกระสุนไปเรื่อยครับผมก็มอง ก็จะมีใครมาสมทบหรือเปล่า
จนผมเดินไป น่าจะสุดทางหน้าโบสถ์นะครับเสียงปืนมันก็ดัง
ผมเลยเดินกลับมาคืน เขาก็ยืนบรรจุลูกกระสุนปืนอีก ประมาณ อีกสิบนาทีนะครับ
ทั้งปืน มีปืนหลายปืนแล้วที่เขาหยิบมา
แล้วเขาก็เดินไปวางเป็นจุดด้วย
ผมก็ตอนนั้นผมก็เริ่มแตกตื่นแล้วแหละผมก็วิ่ง ผมมันไปบอกพระอีกองค์มันไม่ใช่แล้วแหละว่า
น่าจะเป็นเขาแหละผมเห็นตอนเขายิงเขายิงมั่วนะครับ เขายิงแบบมั่วมากเลยอะ
พอรถเก๋งเข้าเคลื่อนมาใกล้ปุ๊บเขาก็หันกลับไปยิงเลย ระยะแค่ สามเมตรนะครับ
ไม่ถึงสามเมตรด้วยเขายืนแล้วก็ยิง เขายิงเป็นชุดเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บจน นู่นแหละครับรถไหลตกไปฝั่งนู้น
แล้วก็มีเด็กมอไซค์ขับมาตอนนั้นผมก็ยังไม่เห็นเลย มาเห็นเห็นใกล้ถึงตัวน้องแล้วล่ะ
ผมก็ตะโกนเรียกน้อง คือมันไม่ทันแล้วครับน้องก็ขับมาผมก็ไปยืน ครับครับมาทางนี้ครับเหมือนเก่า
ตอนนั้นผมก็วิ่งกลับมาจากนู้นอะผมก็ตะโกนเรียกน้องน้อง เขาขับมาถึงนี่แล้วครับ
ไม่ทันผมก็ยืน ยืนลุ้นยืนเกรงอยู่ครับว่าเขาจะยิงเด็กน้อยไหม
พอเด็กน้อยใกล้ถึงเขาเขาก็ใส่เต็มที่เลยครับ
เด็กถูกยิงตรงนี้เสร็จปุ๊บ เด็กจะบิดหนีเขาก็เดินตามยิง
เดินตามยิงจนเด็กล้มไปแล้วก็ไปยิงที่หัวแล้วเขาก็เดินกลับมา
มันโหดร้ายเกินไปครับมันทำแค่นัดเดียวก็ตายแล้ว
ยิงจนแบบ หมดแม็กซ์เลยครับลูกกระสุน
นี่ฮะอย่างที่หลวงพี่ท่านบอกฮะ โหดร้ายจริงฮะ
คือเกินมนุษย์มานานจริงอะค่ะ
คลิปที่ท่านเห็นเนี่ยคือหลวงพี่ท่านก็ถ่ายไปด้วยนะครับ

แล้วก็พยายามที่จะคอยตะโกนบอกชาวบ้านที่จะออกทางด้านหลังวัดไปด้วย

ใช่ค่ะเพราะว่าก็ยังไม่ได้เข้าไปใกล้ในวงรัศมีที่คนร้าย

มันก็เสี่ยงที่โอ้โหถ้ามันเห็นเข้ามานะ
ไม่รู้ว่ามันเห็นหรือไม่เห็นเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหม
ทีนี้อย่างที่เล่าไปว่าหลังจากเกิดเหตุหลังจากที่น้อง
หลวงพี่ท่านก็เห็นว่าท่าไม่ดีแน่นอนรีบโทรแจ้งตำรวจเลย
นี่คือวินาทีที่ชาวบ้านแล้วก็ตำรวจพยายามจะเข้ามาระงับเหตุนะคะ
นำโดยดาบตำรวจชัชวานแท่งทองเป็นตำรวจชุดแรกที่เข้ามาสกัดจับคนร้าย

ขอความร่วมมือเอาคนเจ็บออกมาก่อนได้ไหมนะครับเนื่องจากคนเจ็บเขาก็มีภรรยานะครับมีลูกมีเมียนะครับต้องต้องต้องดูแลนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับขอนะครับขอความร่วมมือด้วยครับด้านในมีตำรวจบาดเจ็บอยู่นะครับ
นี่ฮะระหว่างที่เจ้าหน้าที่มาปิดล้อมอยู่แล้วก็ได้ใช้เครื่องขยายเสียงพูดผ่านไปเพื่อขอจะเอาคนเจ็บออกมา

คาดว่าคงจะเป็นดาบชัชวานกับคุณทัศนะนั่นแหละนะ

ประชาชนที่อยู่หลังวัดที่ว่าถูกยิงไปตั้งแต่แรกอีกเนี่ย

ผู้ชมได้ฟังเห็นไหมเสียงปั้งออกมาตลอดเวลา
ไม่หยุดเลยค่ะแม้กระทั่งเขากำลังเจรจาอยู่

ซึ่ง เนี่ยค่ะเป็นจุดด้านหน้าวัดนะคะเป็นด่านแรกที่คนร้ายยิงปะทะเจ้าหน้าที่ที่พยายามเกลี้ยกล่อมให้หยุดยิง
แล้วก็ที่ดาบตำรวจชัชวานขับรถกระบะตราโล่ไปกับคุณทัศนะหริรักษ์เพื่อจะเข้าไปหยุดคนร้าย
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยยังไม่ทันได้ลงจากรถเลย
คนร้ายสาดกระสุนใส่เข้ามาเต็มกระจกหน้ารถเสียชีวิต
ทหารก็มากู้ภัยก็มานะฮะตำรวจก็มาเพราะฉะนั้น สิ้นคำถามครับที่ว่า
ไม่มีใครไประงับเหตุตั้งแต่แรกเหรอไปกันแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เอาไม่อยู่จริงจริงค่ะ นี่ฮะนี่หลวงพี่เนี่ยไหมที่เล่าให้เราฟังเมื่อสักครู่เนี่ย
ทิ้งคือหลังจากก่อเหตุจุดนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะคะคนร้ายทิ้งปืนไว้ส่วนหนึ่ง
วางเป็นจุดจุดที่หลวงพี่ท่านบอกตอนแรกอะ
ไว้อย่างเงี้ยค่ะ หกเจ็ดกระบอกได้อะค่ะ เอามาเยอะเลยอะ
กระสุนโอ้โหเกือบพันนัดเอามา
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณวัดก็เล่าให้ฟังนะคะว่าจริงแล้วตอนก่อนเกิดเหตุ
มันไม่มีสัญญาณอะไรบอกเลยเขาก็ใช้ชีวิตตามปกติ
ขายของไปไม่รู้เรื่องรู้ราวจนได้ยินเสียงดังปั้งปั้งปั้ง
จากในวัดนะคะครับพักเดียวไม่นานเลย
หวอรถตำรวจก็เข้ามาเสียงหวอกู้ภัยก็มาหลายคัน
อืมก็เอกใจก็เลยลองเดินตามไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหเป็นช่วงเวลาที่ติดตาคนร้ายยิงอย่างบ้าคลั่ง
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นว่าเจ้าหน้าที่คอยประกาศคอยเจรจา
ขอเจรจาตลอดว่าหยุดยิงก่อนได้ไหมมีคนเจ็บขอนำตัวคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลก่อนได้ไหม
พูดยังไม่ทันจบคนร้ายก็ยิงรัวเป็นคำตอบอะค่ะครับ
ว่าไม่ได้ เพราะไม่มีใครสามารถเข้าไปในพื้นที่ตรงนั้นได้เลยนะคะ
แล้วก็นี่ค่ะนี่คือเศษกระสุน ที่มันกระเด็นเข้ามาโดนที่ร้านของเขาด้วยหนึ่งนัด
เพราะดีที่คนในบ้านเขาที่เปิดเป็นร้านไม่เป็นอะไร ครับ
ตำรวจบอกว่าขอ เอาผู้เจ็บออกมา รักษาได้ไหมแต่ว่า
คนทหารคนนั้นเขาไม่ให้เอาออกมาเขาก็ยิงปืนสวนออกมาเลยครับ
ก็น่าจะเป็นปืนไอ้ปืนอันนั้นของเขาแล้วปืนเพราะว่ายิงออกมาเยอะ
ยิงออกจากวัดออกมาทางฟากนี้เลยนะครับออกมาทางรถตำรวจครับ
ตำรวจเขาเริ่มมากันเยอะแล้วทีนี้เขาก็พอได้ยินเสียงปืนอีกก็พากันวิ่งหนีนะครับ
ไม่เคยเจอเหมือนกันครับตั้งแต่เกิดมาแบบนี้ครับ
เพราะว่ามันรุนแรงมาก มันใกล้ตัวเองด้วยครับ
ถ้าเราลองไล่เรียงสถานที่และเหตุการณ์ตามช่วงเวลาดูเนี่ยนะคะ
ก็คือคนร้ายเนี่ยหลังจากที่ไปปล้นคลังแสงคลังอาวุธมาแล้ว
ก็ขับรถมาจอดที่ข้างวัดตรงบริเวณประตูด้านหลัง
หลังวัดป่าสัทธารวมนะคะครับขับมาจอดแล้วก็ลงจากรถมาบรรจุกระสุน
ทีละกระบอกทีละกระบอกแล้วก็เริ่มกราดยิงรถเก่งสีทองที่ขับผ่านมาเป็นคันแรก
ตกข้างทางตามด้วยรถมอเตอร์ไซค์ของนักเรียนที่ขี่ผ่านมา
ตกข้างทางเช่นเดียวกันเนี่ยค่ะนี่คือรถคันแรกที่
เขาผ่านมาแบบไม่รู้อีโน่อีเหน่อะไรเลยครับต่อมาพอเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึง
และพยายามสกัดจับคนร้าย คนร้ายก็กราดยิงใส่รถตำรวจ
เต็มกระจกหน้ารถจนทำให้ดาบตำรวจชัชวานและนายทัศนะอาสาตำรวจ
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีนะคะ จากนั้นก็เป็นช่วงที่รถฟอร์จูเนอร์สีขาว
ของร้อยเอกสิริวิวัฒน์แสงประสิทธิ์ขับมาถึงครับก็ผ่านเข้ามาแบบไม่รู้อิโนอิเน่
เช่นเดียวกันค่ะพยายามถอยแล้วนะคะแต่ไม่ทันค่ะ
มันไม่พ้นวิถีกระสุนค่ะคนร้ายก็กราดยิงใส่รถจนเสียชีวิตเช่นเดียวกัน
ส่วนภรรยาก็แค่บาดเจ็บเพราะว่าร้อยเอกสิริวิวัฒน์เนี่ย
เอาตัวบังไว้แล้วหลังจากนั้นมีมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงที่ขี่ผ่านมา